วันนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมนะคะจะได้ดูรายการที่จัดจ้านที่สุดนะคะ
ว่ารายการนี้ไม่ได้มาเล่นจริง
กับสามพิธีกรนะคะคุณหญิงคุณเกรทแล้วก็คุณอ๊อฟปองศักดิ์ค่ะ
ตื่นเต้นอย่างมากเลยนะเพราะว่าเทปแรกเนี่ย
แขกรับเชิญคู่ซีพี่มดดำกับพี่หนุ่มกัญชัย
เอ้าจากข่าวใส่ไข่นี่แหละดูซิว่าเทปนี้เขาจะตีกันไหมนะคะ
มาพูดคุยเปิดใจไขความลับแบบหมดเปลือกเลย
งานนี้นะคะชีออฟค่ะบอกว่าไม่หวั่นนะจ๊ะ
เพราะว่าคุ้นเคยกับพี่มดดำอยู่แล้ว
ส่วนเพื่อนรักหญิงรัฐาเนี่ยโอ๊ยมากี่ทีกี่ที
ก็ชอบแซวเหลือเกินชอบแซวพี่อ๊อฟ

เลยต้องถามต่อว่าอ้าวแล้วอย่างนี้พี่อ๊อฟเนี่ย
อยากจะทำอะไรเพิ่มไหมเดี๋ยวไปฟังค่ะ
ก็แค่ว่าดูแลกันไปเรื่อยอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ว่าประเด็นคืออะไรรู้ไหมอีย่าก็กล้าแซวเนอะ
ไม่ย่าก็กล้าแซวนะ
ทั้งที่ตัวเองก็คือผ่านมาไม่รู้กี่รอบแล้ว
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นเพราะว่าเอาจริงแล้วคือทั้งสองคนนะพี่

คือเขาเป็นพิธีกรแบบแถวหน้าตัวท็อป

อืมแม่มดดำกระดาษจังเลย อ๋อ

เพราะว่าเพราะว่าเขาเอ็นดูเราไง บอกเลยว่ารายการจัดจ้านย่านวิภาต้องดูจริงๆนะคะห้าโมงเย็นค่ะทุกวันอาทิตย์นะคะติดตามกันด้วย